ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่า
คดีสารวัตรสิวกำนันนกเนี่ย

เพราะว่าเมื่อคืนนี้จะสี่ทุ่มได้แล้วมั้ง

ประเด็นประเด็นที่แบบว่าเสียบเข้าไปในหัวใจก่อนเลยนะ เห็นหมด ใครโกหก แล้ว ครับ ใช่ อ่า
ตำรวจจะพูดว่าโกหกทั้งหมดก็ได้
ส่วนใหญ่ให้การไม่ตรงกับความเป็นจริง เออ ขัดแย้งกับความเป็นจริง
ผมเนี่ยนะภาวนาภาวนาเมื่อคืนนะขออย่าให้เรื่องมันพลิกเลย
ขอละเอียดให้มันพลิกเลยในใจผมพลิกจากอะไรเป็นอะไร
อย่าไปสนใจเลยไปดูบิ๊กโจ๊กดีกว่าเมื่อคืนนี้นะที่ผ่านมานะ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาประชุมติดตามคดีคดียิงสารวัตรสิวนี่แหละที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บกู้เสร็จแล้วเสร็จแค่ไหนเดี๋ยวมาว่ากัน
หลังจากดูภาพอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับก็เปิดแถลงข่าวโดยไม่เปิดเผยภาพให้ผู้สื่อข่าวดูนะ
อย่างที่เบิร์ตเคยบอกไปที่คาดการณ์ไว้นะครับ
แต่จะให้ข้อมูลที่เห็นทั้งหมด อืม อ่าเบื้องต้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
สิบสาม กล้องในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัวนะครับคือบอกแบบนี้ มีทั้งหมดบ้านนั้นน่ะ
สิบห้ากล้อง สิบสาม กล้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัว อีกสองกล้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งตัว ครับ
ซึ่งอีกสองกล้องในเซิร์ฟเวอร์ไอ้ตัวหลังนี้เขาจะเก็บกู้เสร็จนะครับ
บ่ายวันนี้แล้วเดี๋ยวจะมาแถลงต่อเอาตามนี้นะนะครับเห็นไหม
เห็นอะไรบ้างโอ้โหบิ๊กโจ๊กบอกเห็นทั้งภาพและเสียง เห็นนาทียิงสารวัตรสิว
และรู้ว่าใครทำอะไรก่อนและหลังเกิดเหตุ ซึ่งหลายจุดไม่ตรงกับคำให้การของตำรวจ
ในงานเลี้ยงที่เขาให้ปากคำเมื่อคืนบิ๊กโจ๊กพูดไหมว่าหน่องยิงน้ำแข็ง
อืมใช่เพราะว่าเป็น นายหน่อง อืม อ่าคือ แบบประมาณนั้นแหละ นะ
อีก อ่า ครับ นักข่าวถามไงพี่เบิ ร์ตว่าแบบว่าเอ๊ะคนที่ยิงอะใช่หรือเปล่า
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อคืนสไตล์การแถลงข่าวมันจะเปลี่ยนไป
ถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือบิ๊กโจ๊กท่านจะพูดพูดไปเรื่อย
พูดไปตามข้อมูลของท่าน ไม่พูดไปเรื่อยหมายถึงไม่ใช่พูดไม่มีข้อมูลนะ ใช่
แต่ถ้าจะพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยตามที่ท่านมีข้อมูลแต่เมื่อวานนี้
คิว แอนด์ เอ อ่า เออ แต่ สังเกตได้ว่าสังเกตได้ว่าเวลานักข่าวถาม ใช่ แล้ว ค่ะ
ถามบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านรองท่านก็ตอบโดยที่ไม่ระบุชื่อ
และจะค่อนข้างระวังเพราะว่ารองโจ๊กก็บอกเหมือนกัน
เรื่องของเหตุผลในการที่จะแบบเอามาเปิดหมดหรือบอกหมด
ไม่งั้นฝั่งทนายนั้นเขาก็จะรู้เขาก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวจะเอามาต่อสู้กันได้ อ่าเอาเอาฟังเสียงบิ๊กโจ๊กเลยดีกว่า
ภาพที่ออกมาก็จะเห็นได้ชัดเจนว่านะครับนะเอ่อว่าเอ่อ
คนเจ็บ อยู่ในลักษณะยังไงบ้างนะครับ
การก่อเหตุเป็นยังไงอันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะก็จะสอดรับกับแนวทางการสืบสวนนะ
ซึ่งจะไม่ตรงกับ คำให้การอยู่แล้วจาก คำให้การทั้งหมดเนี่ย
นะครับของทุกคนเนี่ยเอ่อมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะ
มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
วันนี้ก็จะมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นะครับรวมถึงการให้การเท็จต่างๆนะครับก็จะตามมาด้วย
คดีอาญาต้องตามมา อ่าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่เป็นไรดูเบิร์ตกับดอมก็แล้วกันสมมุติว่านี่ในโต๊ะเนี่ย
สมมุติน้ำแข็งเป็นสารวัตรสิว ฝั่งตรงข้ามเป็นคนยิง ครับ

ตำรวจที่ไปร่วมด้วย ปรากฏว่าไอ้หน่องยิงน้ำแข็งตาย ป้อง ตำรวจต้องทำไงตำรวจต้องเฮ้ย ปั้ง เออ ถ้ามีปืน
ประจำกายอยู่ยิงคนร้ายดิ เออ เฮ้ย เฮ้ย เหตุการณ์นี้เป็นไงรู้ไหมจับภาพไม่ทันนะเหตุการณ์นี้จะตายอีกทีนะ ถูกต้อง

ฟึบ อ้าว อ้าว ไปเลยเหรอ เออ วงแตก เออ
กระเจิดกระเจิงครับแบบนั้นน่ะ ทำไงอะ
ก็ละเว้นปฏิบัติหน้าที่สิครับละเว้นปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ให้การเท็จ
ส่วนเซิร์ฟเวอร์อีกตัวอย่างที่เบิร์ตนำเรียนไปแล้วนะครับเดี๋ยวบ่ายวันนี้บิ๊กโจ๊กจะไปดูแล้วจะมาแถลงต่อ
แต่จริงๆอะ พอแล้วหมายถึงผมเดาใจนะจริงๆอะในนี้เพียงพอแล้วแต่ว่าดูให้ครบนะครับ
ส่วนกลุ่มที่ช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วกลุ่มที่หลบหนีหลังเกิดเหตุ
แล้วก็มีกลุ่มช่วยควบคุมพื้นที่หลังเกิดเหตุเดี๋ยวจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดทั้งหมดครับตำรวจฮะ